สาราริมน้ำนะครับใกล้กับตึกใกล้กับอาคารเลย

และเจ้าหน้าที่สงสัยว่าชายเร่ร่อนเป็นคนวางเพลิง
คุณผู้ชมฮะนี่เป็นคลิปที่ชาวบ้านฝั่งตรงข้าม

ไฟมันจะลุกลามไปที่ตึกหรือเปล่าคุณดูสิ
ใกล้มากเลยนะเนี่ย ใกล้มากฮะแล้วเริ่มมันไฟมันลุกลามนะฮะ
แล้วก็ควันขโมงขึ้นไปบนท้องฟ้าแบบนี้นะครับ
เป็นภาพเหตุการณ์ไฟไหม้สาราริมน้ำ
ใกล้กับบ่อสูบน้ำสะพานยาวตรอกสะพานยาว
เขตสัมพันธวงศ์กรุงเทพเมื่อคืนนี้ประมาณสี่ทุ่มกว่านะครับ
ที่เกิดเหตุอยู่ติดริมน้ำเจ้าพระยาเป็นสาราริมน้ำเก่า
จริงเลิกใช้มานานแล้วพื้นที่ประมาณสองร้อยตารางเมตรนะครับ
มีแสงเพลิงแล้วก็กลุ่มควันพวยพุ่งออกจากสาลานะฮะ
นี่เจ้าหน้าที่ต้องเข้าไประงับเหตุฉีดน้ำสกัดเพลิง
ใช้เวลาสิบนาทีสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้
ตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าไฟไหม้เกือบทั้งสารานะฮะ
อกจากนี้เปลวไฟลุกลามไปสถานีสูบน้ำตรอกสะพานยาว
ไฟไหม้เสียหายเล็กน้อยส่วนอาคารสูงที่เห็นอยู่ใกล้เคียงเนี่ย

เจ้าหน้าที่ที่ดูแลสถานีสูบน้ำอยู่ในอาการตกอกตกใจแล้วฮะ
เนื่องจากเสื้อผ้าที่แขวนไว้แล้วก็สิ่งของที่เขาพักอาศัย

ตรงจุดใกล้สาราเนี่ยนะครับ
ก็ตกใจเพราะว่าสิ่งของเครื่องใช้ถูกไฟเผาไปหมดนะครับ
โดยนายวิทยาผู้ดูแลสถานีสูบน้ำให้การว่าตอนนั้นตนเอง
อยู่ที่สถานีเพียงลำพังแต่ว่าช่วงเกิดเหตุนะครับ
ออกไปข้างนอกไปซื้อของเมื่อกลับมาเห็นไฟกำลังลุกโชนเลย
ตัวเขาเองไม่สามารถดับเองได้ก็เลยประสานเจ้าหน้าที่มาช่วยเหลือนะครับ
จะมีชายเร่ร่อนมาพักอาศัยอยู่ที่สาราดังกล่าวมาประมาณหนึ่งปีแล้ว
ก็คือนายยอดอายุห้าสิบปีมีนิสัยชอบเสพยา
และนิสัยไม่ดีอีกอย่างหนึ่งของเขาคืออะไรรู้ไหม

เบื้องต้นตำรวจสนจักรวรรดิจะไปเชิญเจ้าหน้าที่

แล้วก็ตัวนายยอด ไปสอบปากคำพร้อมตรวจสอบกล้องวงจรปิด
โดยนายยอดผู้ต้องสงสัยยังให้การปฏิเสธ
ว่าไม่ได้อยู่ในบริเวณดังกล่าวขณะเกิดเหตุ
ทำให้ยังไม่สามารถยังไม่สามารถแจ้งข้อกล่าวหาใดได้นะครับ
ทีนี้ก็ต้องหาสาเหตุที่แน่ชัดต่อไปนะฮะ
เป็นการวางเพลิงจุดไฟแชคเล่นหรือว่ายังไงหรือเปล่านะฮะ